ผู้ชมครับเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับมีเหตุระทึกเกิดขึ้นนะครับ
กล้องวงจรปิดจับภาพรถกระบะคันหนึ่งกำลังข้ามทางรถไฟนะฮะ
อ่าเป็นทางตัดรถไฟหมู่สี่ตะบนงิ้วรายอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
ทีนี้ตอนจะข้ามเนี่ยขับไปเนี่ยล้อหลังตกไหลทางตรงรางรถไฟนะฮะ
คนก็มาช่วยเข็นกัน ยังไม่ทันเข็นพ้นเลยครับรถไฟมาฮะ
รถไฟเขาก็เบรกไม่ทันค่ะโอ้โหเรียบร้อยฮะ
แต่โชคดีที่คนไม่เป็นอะไรนะครับเพราะว่าตอนที่ รถติดอยู่เนี่ยนะฮะ
นี่ฮะรถมาแล้วนะเห็นไหมกำลังจะข้ามล้อหลังติด
เขาก็ลงจากรถกันนะครับช่วยกันเข็นอยู่ประมาณนาทีครึ่งอะ
คุณเดี๋ยวมาสอนค่ะเข็นยังไม่พ้นรถไฟขบวนสามห้าหนึ่ง
ธนบุรีราชบุรีกำลังวิ่งมาพอดี อืม
ก็ต้องบอกกันบอกพอแล้วไม่ต้องเข็นแล้ว โอ้โหนี่ โอ้
ถ้ามีคนอยู่นะใช่เรียบร้อยนะครับ คนขับรถกระบะนะครับ
บอกว่ากำลังขับรถข้ามทางแล้วล้อหลังซ้ายมันติด
มันตกไหลทางฮะก็มีกลุ่มนักขี่จักรยานห้าหกคน
เขาก็เห็นเขาก็มาช่วยกันเข็นด้วยสักพักสัญญาณเตือนรถไฟมา
ก็อย่างภาพที่เห็นแล้วครับรถไฟก็ชนกระบะไปไกลกว่าสิบเมตรนะฮะ
อ่าก็ไม่มีใครเป็นอะไรนะครับแต่ว่ารถกระบะก็พังเสียหายรถไฟ
เขาก็ต้องหยุดอยู่แล้วก็ดูความเสียหายก่อนจะไปต่อ
ทีนี้ก็ต้องกู้รถกระบะที่ตกลงไปข้างทางเนี่ยขึ้นมานะครับ
เขาก็มาช่วยกันนะครับหลังจากเสร็จอะไรเรียบร้อย
มีกู้ภัยที่มาช่วยเหลือในเหตุการณ์เนี่ยเขาก็ถ่ายรูปเอาไว้
แล้วเอาไปโพสต์ในเฟซบุ๊กส่วนตัวเดี๋ยวท่านผู้ชมนะฮะ
คุณเขียนมาสอนดูภาพนี้พอเขาโพสต์ไปมีคนจับสังเกตเห็น
บอกว่าเอ๊ะรูปนี้เนี่ยมีใครยืนอยู่ด้วยหรือเปล่า

มีไหมอ่าภาพที่เหมือนกับมีผู้หญิงยืนอยู่นี่ นี่นี่นี่
เขาบอกใส่ชุดไทย หรือจะผู้ชายก็ไม่รู้
แต่ยืนเท้าเอวอยู่อย่างเนี้ยกู้ภัยคนนี้
ชื่อว่าคุณกิติคุณจันขันอายุสามสิบสี่นะครับเป็นอาสากู้ชีพ
บอกว่าตอนที่ไปช่วยเคลื่อนย้ายซากรถเนี่ย
พอเห็นคนบอกว่าเนี่ยภาพเนี้ยใครอะ
โอ้โหดูแล้วหน้าลี้ลับหน้าขนลุก
เขาก็ย้อนไปนึกถึงในคืนตอนที่ไปช่วยอะ
ซึ่งตอนนั้นตอนที่กำลังช่วยเคลื่อนย้ายซากรถเนี่ยนะ
มีเสียงผู้หญิงร้องโหยหวนขึ้นมา อยู่ดีก็มีเสียงผู้หญิงร้องโหยหวนขึ้นมา
สุนกสุนัขอะไรก็ไม่มีนะเอ๊ะแล้วมันอะไรเขาก็เลยต้องเอารูปเนี้ยนะครับ
มาให้คนดูกันเออว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ก็มีบรรดาสายสืบโซเชียล
เขาก็พยายามดูหลายรูปแล้วก็เปรียบเทียบกับจุดเกิดเหตุ
แล้วก็บอกว่า คนนี้หรือเปล่าอ่าเดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะฮะ
เพราะว่ามีผู้ชายคนนึงที่เขาไปดูในที่เกิดเหตุด้วยเขาก็ไม่สวมเสื้อเหมือนกัน
นี่ ที่ลูกศรชี้นี่ ยืนเท้าสะเอวท่าเดียวกันเลย ค่ะ
แต่มันดูอีกมุมนึงมันก็ภาพแบบเป็นอีกแบบอะเนาะ
มันอาจจะเป็นอีกมุมหักเหของแสงแสงสะท้อนหรืออะไรยังไงหรือเปล่า
หรือภาพมันอาจจะทรงจะซ้อนกันก็ได้อันไหนลองเอาภาพมาคู่กันหน่อยสิ
สองภาพนะฮะนี่เห็นไหมถ้าดูแล้วเหมือนจะยืนคนละมุมเลยนะ
แต่มันสะท้อนอะไรกันหรือเปล่าภาพมันซ้อนกันหรือเปล่า

แค่นี้แหละฮะ ผมก็มีคำตอบให้แค่นี้ แค่นี้เหรอ
ก็คิดไปได้หมดนั่นแหละ เพราะคนก็แบบเออมันลี้ลับมันอะไร
แต่ผมว่าเหตุการณ์ที่รถกระบะติดรางรถไฟแล้วรถไฟชนอันนั้นน่ากลัวกว่าเยอะ
ใช่จริงน่ากลัวจริง ค่ะน่ากลัวกว่าเยอะครับ